วันนี้ครับคุณผู้ชมผมจะมารีวิวโรงแรมราคา ห้าสิบ บาท
ชื่อว่าโรงแรมสันติสุขอยู่ที่สิงห์บุรีนี่เอง
ว่าแต่ทำไมถึงห้าสิบบาทมีสตอรี่อะไร
ถ้าอยากรู้เดี๋ยวเข้าไปดูพร้อมกันเลยครับ
ไปฮะ
สวัสดีครับ
อันนี้ผมมาถูกไหมฮะโรงแรมสันติสุข

โอ้ถูกคุณผู้ชมอันนี้อยู่ซอยสันติสุข

แต่ว่าแต่เฮียครับผมอยากรู้มากเลย
ว่าทำไมเฮียถึงตั้งราคาแค่ห้าสิบบาทนะฮะ

สมัยคุณยายนะฮะเมื่อสมัยสักแปดสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ย

แล้วก็ขึ้นมายี่สิบ สามสิบ จนปัจจุบันก็ห้าสิบอืม
จริงๆแล้วนโยบายเราต้องการช่วยเหลือคนที่มีรายได้น้อย
ให้ให้ให้ให้ถอดแมสได้ไหมครับถอดแมสได้ไหมครับ

ก็คือนโยบายเรา
เราอยากให้คนที่หนึ่งหาเช้ากินค่ำ
มีรายได้น้อยหรือพวกตกรถอะไรพวกนี้มาพักมากกว่า

เดียวเอาถ้างั้นรีบไปเลยดีกว่าฮะเดี๋ยว

ยากาศนี่คือบันไดก็เป็นบันไดไม้

ไม่ค่อยเห็นโรงแรมที่บันไดไม้แบบนี้

โอ้เป็นโซฟาแบบนี้ฮะ เออ ครับ

ชั่วคราวสี่สิบค้างคืน ห้าสิบ ค้างคืน ห้าสิบ
อันนี้เดินไปก็จะเป็นห้องพัก

ฝั่งนี้จะมีหกห้องฝั่งนี้จะมีสี่ห้อง

เข้าห้องพักเลยไหมครับ เลยเหรอ
นี่ฮะ

โอ้ เฮ้ยมันมันคลาสสิกนะผม

อ๋อไม่เป็นพัดลมมากถ้าห้าสิบบาทแอร์คงไม่ไหวเฮียบอก
สิบบาทจะเอาจะเอาแอร์เหรอจ้าหนู

ไปด้วย

เฮ้ยมันโอเคนะคุณ

กลางคืนลมเย็นเปิดหน้าต่างแล้วยุงก็ไม่มี

เดี๋ยวผมลองห่มผ้า feel มันจะเป็นยังไง

เนี่ยเราเรียงเรียงมาได้เก่า ยัง

ใต้เตียงโล่งครับไม่มีอะไรเครียด

ครับแล้วก็ไฟจะใช้เจาะตรงกลาง
คุณผู้ชมฮะก็จะเป็นขันเห็นนะถ้านั่ง โอ้ผมถนัดมือขวาปึ๊บมาโชคโชคโชคเออมันได้ feel คุณนี่ก็เป็น
เรื่องราวของโรงแรมสันนิสุขโรงแรมราคา ห้าสิบ
เราอยากจะเน้นกลุ่มลูกค้าผู้มีรายได้น้อยจริงๆ

ก็ยินดีนะครับต้อนรับ นะครับสำหรับกลุ่มที่จะมาชมมาอะไรเราก็ยินดีให้มา เข้าเข้ามาชมได้ อืม อ่า
วันนี้ขอขอบคุณเฮียมากเลยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้ผมจูด้งลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีครับ